ส่วนรายนี้คุณผู้ชมคะไม่รอดค่ะสำหรับหัวขโมยสี่คนนะคะ

ไก่ชนคนเลี้ยงเนี่ยเขาก็รักเขาก็ห่วงนะคะ
แล้วตระเวนขโมยไปเนี่ยรวมมูลค่าเกือบล้านบาท
เกือบล้านบาทตำรวจตามรวบตัวได้ค่ะ
คุณผู้ชมนี่ก็คือภาพตอนที่ไปก่อเหตุที่บ้านหลังหนึ่งนะคะที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงปทุมธานีมากันสี่คน
คือถ้าเราดูจากท่าทางตรงนี้อายุยังไม่เยอะก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบปีขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคันแล้วก็จอดไว้ริมทางห่างจากบ้านที่เข้าไปประมาณสักยี่สิบเมตรได้นะคะ
แล้วเราก็จะเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนเนี่ยเดินมาแล้วนะคะจอดมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยถ้าดูเวลาก็ประมาณตีหนึ่งสี่สิบนาทีนะคะวันที่ สิบสาม มิถุนายน เข้าไปก่อเหตุขโมยไก่ชนไปทั้งหมด เจ็ด ตัว
ไก่เนี่ยก็อยู่อยู่ในสุ่มไก่หน้าบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ อันนี้คือภาพหนึ่งนะคะ ส่วนอีกมุมหนึ่งทางด้านขวามือเนี่ยเราจะเห็นนะคะผู้ก่อเหตุสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์สองคันเป็น
รวจสภคลองห้าแกะรอยเลยค่ะจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะคะตอนสองทุ่มครึ่งเนี่ยจับได้ นี่ค่ะนะคะไปจับได้ปรากฏเป็นเยาวชนชายอายุระหว่างสิบห้าปีสิบหกปีเนี่ยค่ะทั้งสี่คนเลยจับได้พร้อมนี่เลยค่ะเป็นของกลางไก่ชนหกตัวรวมถึงรถมอเตอร์ไซค์สองคันที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะไปจับได้ที่ย่านคลองสาม ก็ต้องสอบสวนพร้อมกับสหวิ

รวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะและรับของโจรก็เตรียมควบคุมตัวส่งดำเนินคดีที่ศาลเยาวชนต่อไปนะคะ ส่วนเจ้าของสุ่มไก่ชนค่ะ
โอ้โหนายอภิชัยศรีแก้วพอรู้ว่าตำรวจจับคนร้ายได้รีบมาที่โรงพักเลยค่ะนะคะมาดูของกลางมาแล้วนี่ค่ะดีใจค่ะนะคะ
ดีใจมากเลยที่ตำรวจจับคนร้ายได้เขาเลี้ยงไก่ชนไว้ในสุ่มกว่ายี่สิบสุ่ม
คนร้ายเนี่ยเอาไปได้แต่ไก่ชนที่อยู่ข้างนอกเพราะตัวแพงเนี่ยเขาเก็บเอาไว้ข้างใน
แต่ว่าหนึ่งในไก่ชนที่คนร้ายขโมยไปชื่อว่าเจ้าเทอร์โบ
ตัวนี้เป็นไก่ชนพันธม่าราคาหลักหมื่น
ลงสังเวียนชนมาแล้วสามครั้งชนะสองแพ้หนึ่ง
ถ้าไก่ชนพม่าตีเก่งครับ
นี่ค่ะก็ของรักก็ถูกคืนได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของเจ้าของต่อไป
คนที่เอาของเขาไปก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ